บุคคลคนนี้ควรไปซ่อมจิตสำนึกเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าต้องซ่อมหรือต้องสร้างกันแน่นะคะ
เพราะว่ามีมอเตอร์ไซคันหนึ่งค่ะ

แล้วพุ่งเฉียวชนคุณยายวัยเจ็ดสิบสี่ปี
ยายแกล้มหัวฟาดพื้นปั้งแรงมาก

ดูคลิปนี้กันเลยเนี่ยคุณยายกำลังข้ามถนนแล้วดูจังหวะนี้ อุ้ย
คุณเห็นไหมว่าหัวยายฟาดพื้นอย่างจังแล้วมอเตอร์ไซค์ขี่ไปแบบโอ้โห
ไม่ดูดำดูดีเลยอะ ไปเลยค่ะไม่มีการหันหลังกลับมามองด้วยซ้ำเนี่ย
แล้วก็เป็นผู้หญิงเสื้อสีขาวเนี่ยรีบวิ่งลงมาจากรถเพื่อช่วยเหลือนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเป็นผู้หญิงคนเสื้อขาวนี่แหละค่ะ
โพสต์เอาไว้เธอเขียนข้อความประกอบคลิปนี้เอาไว้ว่า
ออนุญาตอ่านตามโพสต์นะคุณผู้ชมนะมันมีคำหยาบคายอยู่นิดหน่อย
จิตใจความเป็นมนุษย์คือมึงไม่มีเลยอืม
ยายจะข้ามถนนถ้าดูในคลิปคือแกดูฝั่งที่มอเตอร์ไซค์จะมาแล้ว
แต่มอเตอร์ไซค์มาเร็วมากจะรีบไปตายหรือยังไง
จะผิดจะถูกไม่ว่านะแต่ไม่สนใจใยดีกับคนแก่ที่ล้มลงถนนเลย
นี่ยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าวะไอ้ เวล อืม คือจริงจริงถ้าเกิดเรามองเนี่ย
ถนนด้านซ้ายเนี่ยมันจะโล่งอยู่นะ แต่มอเตอร์ไซค์พยายามจะไปอะ ค่ะ
คือด้านขวาของหน้าคุณยายมีช่องนิดเดียวก็พยายามแทรกไปอะ
คือมาเร็วมากเพราะคุณยายแกก็หันมองมองซ้ายแล้ว
แล้วก็หันมามองขวาอีกทีก่อนที่จะวิ่งมาขึ้นรถคันสีขาว คิดว่าจะเบรก
เออทีมข่าวเราโทรไปสอบถามเจ้าของโพสต์นะคะ
ชื่อว่าคุณนุ้ยเธอบอกว่ายายในคลิปคือคุณยายของเธอเอง
ยายอายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วค่ะเธอพายายไปหาหมอที่คลินิก
บนแถวแถวถนนรอบเมืองในอำเภอเมืองลำพูน
แต่ตรงคลินิกไม่มีที่จอดรถเลยเธอไปจอดไกลหน่อยค่ะ
หาหมอเสร็จก็เลยเอารถมารับคุณยาย
พอรถมาถึงเนี่ยยายก็เลยรีบข้ามถนนมาเพราะไม่อยากให้เธอจอดรอนาน
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามในคลิปนี่คือคุณยายนะคะนี่ชูสองนิ้วด้วย
บอกตอนแรกเธอโกรธมากโกรธแบบควันออกหูเลยอะ
ชนคนแก่หงายหลังตึงขนาดนั้นยังไม่มีน้ำใจจะจอดรถดู
แม้แต่จะหันกลับมามองแต่พออารมณ์เย็นลงเธอบอกว่า
จังหวะนั้นคงตกใจทำตัวไม่ถูกเลยไม่ได้จอดดูแล้วมั้ง
เอางี้เธอลงมาอีกโพสต์หนึ่งนะคะ
เป็นโพสต์ภาพคู่กับคุณยายชูสองนิ้วนี่แหละบอกว่า
อยากจะฝากไปถึงคนขี่มอเตอร์ไซค์นะคะตอนนี้ยายปลอดภัยแล้วไม่ต้องห่วง
ถือให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เพิ่มความระวังในการขี่รถก็แล้วกัน
ให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ต้องดูแลผู้สูงอายุด้วย
คือถ้าจะต้องขับรถมารับหรืออะไรก็ตาม
ให้ผู้สูงอายุยืนรออยู่เฉยไม่ต้องให้ข้ามถนนมาจะดีที่สุด
เธอเองก็บอกว่าเธอก็ควรจะจอดรถแอบให้เรียบร้อยก่อน
แล้วเดินลงมารับคุณยายมันก็ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
แต่ยังไงก็ตามอะค่ะคุณจะตกใจหรืออะไรก็แล้วแต่

ชนคนอะเนาะแล้วเป็นคนแก่ด้วยแล้วล้มลงไปตึงขนาดนั้นอะ
จะผิดจะถูกอย่างที่เจ้าของโพสต์ว่าแหละ
ลงมาดูซะหน่อยเถอะน้ำใจอะ ค่ะ